คุณผู้ชมมีทั้งไหม้กุฏิพระมีทั้งไหม้ห้องพระสองจุดสองจังหวัด ดูที่แรกก่อนเลยละกันค่ะที่กุฏิของหลวงตาอุ้ยหลวงตาท่านก็อายุเยอะแล้วอะแปดสิบแล้วนะคะแล้วตอนที่ไฟไหม้ดูสิ ครับครับ
มองไกลเห็นแบบนี้มันไม่มีอันไหนที่แบบจะไม่โดนไหม้อะ

แล้วก็เทศบาลใกล้เคียงก็ต้องรีบไปเลยค่ะฉีดน้ำ
กลัวไงมันจะลามไปกุฏิข้าง
ก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะไฟสงบลง
แต่กุฏิดูจากสภาพเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ
ทีนี้พระครูใบดิกาเฟื่องปัญญาพาโลอายุแปดสิบปี
พระท่านเนี่ยอยู่ที่กุฏิที่โดนไฟไหม้นี่แหละ
แต่จังหวะที่ไฟไหม้เนี่ยพระท่านออกมากวาดลานวัดพอดี
ลูกศิษย์วิ่งมาเลยนะหลวงตาหลวงตา
เนี่ยเห็นไฟช็อตที่คัทเอาท์แล้วไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาเลย
กุฏิของหลวงตาค่ะคุณผู้ชมเป็นไม้เก่า
ไม้เมื่อมาเจอไฟมันก็เป็นเชื้อเพลิงนี่แหละ
ความเสียหายเบื้องต้นจากการประเมินเนี่ยนะคะมูลค่า หกหมื่น บาท
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าที่เด็กวัดมาบอกนะว่าเห็นอะไรนะไฟช็อตที่คัทเอาท์
สรุปแล้วสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
อันนี้ไหม้กุฏิหลวงตาใช่ไหมมาดูไหม้ห้องพระหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมที่เชียงใหม่ตอนตีสองกว่าที่ผ่านมา
ไฟไหม้หมู่บ้านสวนนนทรีย์อยู่ที่สันทรายของเชียงใหม่นะคะ
นี่ดูสิสภาพแบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่ไปดับไฟใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ต้นเพลิงเนี่ยนะคะคือบ้านเลขที่หนึ่ง

ไฟน่ะไหม้ชั้นสองของตัวอาคารแล้วตรงนั้นมันเป็นห้องพระค่ะ
เพื่อนบ้านมาเห็นพอดีเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็สามารถมาควบคุมเพลิงได้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์กั้นบ้านหลังที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ต่อไปด้วยค่ะ
ช่วงนี้เรารายงานเหตุเพลิงไหม้ก็เยอะนะคุณนะ

ส่งท้ายปีแบบนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ